เสริมพลังชีวิตและเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยตลอด
กับกิจกรรมดีที่เขาเนี่ยมอบ

วันนี้จะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีทองล้านของเรา
และรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร

ที่ได้ทองล้านครับผมจะเอาไปปลดหนี้ครับ

ใช้หนี้ให้ครอบครัวก่อน
อันดับที่สองก็คืออาจจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูก
ทำร้านเพิ่มเติมแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับ

หนี้ต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว
แล้วคุณรออะไร รีบส่งฝามาลุ้นโชคเลย

อย่ารีรอเพราะผู้โชคดีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ
สักวันหนึ่งอาจจะได้เป็นแบบผม มีโชคจากคาราบาวแดง

พร้อมพร้อมพร้อมมากมาก
วันนี้พร้อมคุณชนะจัดมาเลย
พวกเราสองคนนอนมาเต็มที่เตรียมจะมาตอบคำถาม

ยังไง มุกล็อกเดี๋ยวนะตลกเนี่ยจะมีมุกฉีกกับมีมุกล็อก มุกล็อก
วันนี้คุณมีมุกล็อกก็คือ ก็คือยัง มุกล็อก ล็อกไว้เอาไม่ออกไม่มา อะงั้น เออใช่ประมาณนั้นอะ ไม่
คายจริงๆด้วย ไง เออ งั้นเปลี่ยน เอาเป็นคำถาม คุณมีคำถามไหม เอาว่า คำถามไม่มี แต่มีคำตอบ
คำตอบคือ คำตอบกับสาวบาวแดงเพราะน้องๆทั้งสองคนคือคำตอบในหัวใจพี่นะจ๊ะ
แล้วทีนี้คึกขึ้นมาทีเดียว ถ้าได้เรื่องแบบนี้เลยคึกคักตลอดปีตลอดชาติ
แล้วมีอะไรดีที่ทำให้คุณผู้ชมได้ยิ้มบ้างไหมอะ มีมีแน่นอนวันนี้นะครับกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
อะใครใครอยากจะลุ้นเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า ลาย Limited Edition นะ
บอกเลยว่าวันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าคนที่ส่งฝามาก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของกันทุกคนเลย
ใช่แล้วล่ะครับเตรียมเลยนะใครที่จะเป็นผู้โชคดียิ้มแก้มปริส่วนเราก็ฮีอิจฉาให้แก้ม
แตก แต่ก็ต้องทำให้ถูกกติกาด้วยนะนั้นไปหาผู้โชคดีแล้วไปดูกติกากันเลย
ติการลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณก็โกยเองเลยดิ ไม่เอาคุณพร้อมแล้ว คุณนั่นแหละโกย
คุณก็โกยก่อนเนี่ย คุณน่ะโกยก่อน
ก่อนค่ะคุณขาทุกคนรออยู่ใครจะโกยก็โกยนะคะ
ตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เกย เล ยโกยโกยค่ะสูงอีกสูงอีกโกยเลยโกยเลยโกยอีกโกยอีกโกยค่ะสูงอีกค่ะโอ้โหเยอะมากเยอะ มากโอ้ โห ได้แล้ว โกย เลย ไป โอ้ย อ่า ได้แล้ว แล้วผู้โชคดีได้
แก่ คุณเดือนฉายมูฮัมหมัดจากกรุงเทพ ยินดีด้วยพี่น้องครับ บาวแดงเขาจับจริงแจกจริงนะคะแล้วก็ยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมเลยนะคะคุณผู้ชมพร้อมทั้งช่วย
คนไทยเนี่ยมีอาชีพมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ภาคไหน
ทำอาชีพอะไรก็มีสิทธิ์ลุ้นได้มอเตอร์ไซค์ทุกวันรวมถึงลุ้นทองล้านกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกแหละกติกาเขาง่ายมากแค่เขียนบีบส่งแล้วก็ส่งมานะคะ
ส่งมากก็มีสิทธิ์มากหรือจะส่งแค่ฝาเดียวก็มีโอกาสลุ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าช้าไปติดตามกันเลยครับ

ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมส่งกันมาได้เรื่อยๆยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยจ้า